ผมคิดว่าเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องวินิจฉัย
แต่ขอความกรุณาท่านประธานได้วินิจฉัยลึกไปกว่านั้นว่า
การที่ท่านใช้ ถ้อยคำเรียกโดยทั้งๆที่รู้ว่า
สิ่งที่เป็นทางการสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย
มันควรที่จะต้องใช้ยศนำหน้า

นี่ไม่ถูกต้องที่ผมยังไม่ประท้วงเมื่อกี้ท่านใช้ถ้อยคำว่าท่านเขียนข้อคำว่าเจตจำนงแล้วคอควายการันเนี่ยที่จริงตรงนั้นก็ผิดภาษาไทยด้วยนะผมขี้เกียจประท้วงท่านเมื่อสักครู่แต่ตรงเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญและ
ผมว่าขอความกรุณาท่านประธานได้วินิจฉัยให้เป็นบรรทัดฐานนะครับ
ว่าถ้ากรณีกล่าวถึงใครก็ตามที่มียศ

ไม่ใช่เป็นเรื่องมารยาทของผู้อภิปรายอย่างเดียวครับท่านประธานครับ

โดยหลักแล้วก็เวลาเราเอ่ยถึงคน
ก็ควรจะเอ่ยให้ครบถ้วน

เป็นพฤติกรรมของผู้นั้นที่เหมาะสมหรือไม่
คนนอกก็จะรู้เองว่าคนคนนี้

กับระบบนี้กับคนระดับนี้

เป็นตัวชี้คนก็เห็นทั้งเมืองทั้งประเทศครับ
ก็ขอได้เข้าใจนะครับครับ

ผมขออนุญาตประท้วงข้อบังคับที่เจ็ดสิบครับ
เพราะผมเห็นการอภิปรายนั้นผมว่าพอสมควรแล้ว
แล้ววนเวียนตามข้อ หกสิบ
แล้วรูปที่นำเสนอเมื่อสักครู่เนี่ย

เพราะว่าฝ่ายรัฐบาลก็ทำการบ้านมานะครับว่า

จริงไอ้บ่อตกปลาที่ท่านชี้นำ
จริงๆเป็นเป็นคูรอบที่ดินนะครับ

และท่านไม่ได้นำภาพที่ว่าความเจริญกำลังมาสู่ที่ดินผืนนั้นข้าง
ข้างเป็นหมู่บ้านจัดสรรขึ้นเต็มไปหมดแล้วนะครับ วิโรจน์ครับ
นี่เป็นการนำข้อ เท็จ เข้ามาเพียงบางส่วนนะครับคุณ วิโรจน์นะ
ครับฟังนะฮะ ตามข้อบังคับ
นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีเท่านั้นที่มีสิทธิ์แถลงชี้แจง

ผมเรียนไว้แต่ต้นว่าถึงรักยังไงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดแทน

ผมเข้าใจครับว่ามันอภิปรายน่าจะพอสมควรแล้วตามข้อบังคับที่เจ็ดสิบครับ

นำเรียนให้ท่านประธานทราบนะครับ

เขาขอเวลาไว้สองชั่วโมงนะ
แล้วก็ได้เตือนแล้วว่าในความเห็นผมก็สอดคล้องกับพวกเราว่าวนเวียนซ้ำซาก
แล้วก็พยายามดูด้วยความรอบคอบที่สุด
เท่าที่ทำให้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราบังคับได้
อะไรคือสิ่งที่ประธานสามารถสั่งให้เขาแก้ไขได้

เว้นเดี๋ยวก็ทำอะไรในห้องประชุมที่ ผิดข้อบังคับ

เชิญต่อคุณปรินาครับ
ค่ะ คุณชวนคะ คุณชวนคะ
ขออนุญาตนะคะ ให้คุณชวนหลีกภัย ช่วยพิจารณา
คำวินิจฉัยของท่านเมื่อตะกี้ด้วย
เพราะว่าคำวินิจฉัยของท่านต่อท่านสสสุประชัยนั้น
ดิฉันคิดว่าเรื่องของความเหมาะสมเรื่องของสิ่งต่างๆนั้น
หากผู้ใดมีการเรียกท่านประธานสภาว่าคุณชวนหลีกภัย
มันก็สามารถควบคุมได้นะคะ
เขาไม่เรียกอ้ายก็ใช้ได้ครับ
อันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าภาษาไทย
คือมันก็ไม่เหมาะสมพูดกันดู

จะปลุกว่าคำนี้ไม่สุภาพ
ให้พูดคำอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ครับขอเชิญต่ออภิปรายต่อแล้วก็กรุณาสรุปบางเรื่องได้ครับ